ช่วงนี้หลายคนมีการทำกิจกรรมแล้วต่อท้ายด้วยคำว่าทิพย์อยู่บ่อย
อย่างเช่นตั้งแต่ช่วงที่เริ่มโควิดระบาดต้นเดือนมามีวันหยุดยาวหลายคนเที่ยวทิพย์
ใช่ก็คือไม่ได้ไปเที่ยวจริงเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง
ใช่ประหนึ่งว่าไปนะล่าสุดสงกรานทิพย์มาแล้วค่ะ
เผื่อใครแบบมันอดใจไม่ไหวจริงสงกรานตัวมันต้องเปียกสิ

ไปดูกันหน่อยนะคะว่ายุคโซเชียลในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้เขาเล่นสงกรานต์ทิพย์ยังไงกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
โยกไงจ๊ะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ

คู่แรกก่อนฟิลมันได้อะจังหวะเหมือนแบบสงกรานขี่มอเตอร์ไซค์ไปต้องมีคนคอยโบกและสาดน้ำ
เม็ดมิสังเกตฉัวแม่วิ่งปลาดน้ำ
นี่ค่ะสงกรานทริปที่หนึ่งถัดไปอันนี้โอ้โหอยู่บ้านก็ม่วนได้นะคะ
ตกแต่งห้องน้ำให้เป็นฟิลสงกรานไปเลยค่ะ
เปิดเพลงเองแต่งตัวเองประแป้งเองและที่สำคัญสาดน้ำตัวเองด้วยฝักบัวเลยจ้ะ
ค่ะเพราะหลายคนบอกสงกรานต์ต้องเปียกไง ต้องเปียกต้องเปียก
อันนี้ได้หมดนะคะถ้าชอบน้ำเย็นเปิดน้ำเย็นถ้าชอบน้ำร้อนเปิดน้ำร้อนได้เลยค่ะ
อีกคนนึงรอแล้วรออีกแม่ไม่มีใครมาเลยเนอะ
ยังไงล่ะคนนี้ดูเหงามากนะ คนนี้ดูเหงาจริง
ก็อาบน้ำสระผมปะแป้งเองเลยก็แล้วกัน ปัดเองก็ได้ทำตัวเองก็ได้มองเห็นไหมนั่นน่ะ
ต้องปะแป้งขนาดนั้นแต่คลิปนี้ตลกเสียงคนหัวร้อน ใช่ใช่ เออ
แล้วก็อีกคลิปนึงเนี่ยสองสาวแต่งตัวสวยร็อกเกอร์เลย
ปกติต้องมีคนให้โบกเนอะโบกแล้วก็แบบจะได้สาดน้ำ
รอแล้วรออีกสุดท้ายมีเด็กคู่นึงปั่นจักรยานมา
พอบอกขอสาดหน่อยโดนเด็กด่าเด็กบอกไม่รู้เหรอว่าเขาห้ามสาดน้ำกัน
ก็เป็นสีสันแหละเพราะว่าทั้งหมดก็เขาก็เมคกันขึ้นมา
นี่นี่นะก็เป็นสีสันในช่วงสงกรานนะคะ
จังหวะนี้คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเด็กก็ไม่ได้ก้าวร้าวหรืออะไรนะ
ใช่เขาก็คงตั้งใจทำคลิปขำแล้วก็โพสต์ในโลกโซเชียลนั่นแหละ
นี่ นี่ โดนขันตีเลย
ก็เอาเป็นว่าเราเที่ยวทิพย์สงกรานทิพย์สาดน้ำทิพย์กันไปก่อนละกัน
นะคะแล้วก็มีความสุขอยู่ภายในบ้านนะคะอยู่คนเดียวก็สนุกได้แหละ